อีกเรื่องหนึ่งที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่นักเรียนหญิงชั้นหมอปลายคนหนึ่ง
คือเธอยืนรอพ่อมารับกลับบ้านทุกวันตรงนี้
ตรงจุดนี้ก็คือปากซอยลาดพร้าว๑๑๐
แต่ปรากฏว่าถูกชายหื่นคนหนึ่งนะคุณ

ตกอกตกใจร้องไห้แล้วก็ร้องให้คนช่วยนะครับ
และท้ายที่สุดพ่อของนักเรียนหญิง
ไล่ตามจับผู้ชายหื่นคนนั้นกระทืบไปหลายทีเหมือนกันนะฮะ
นี่เป็นคลิปเตือนภัยที่เตือนกันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ

บันทึกเอาไว้ได้เป็นจังหวะที่ชายวัยกลางคน
ซึ่งก็คือพ่อของนักเรียนหญิงมปลายผู้เสียหาย
ที่ถูกชายคนหนึ่งลวนลามที่บริเวณหน้าปากซอยลาดพร้าวร้อยสิบ

ก่อนจะให้คนที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ
โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสนวังทองหลาง
ให้มาเอาตัวนายคนนี้ไปดำเนินคดีนะครับ
นักเรียนหญิงมปลายที่ถูกลวนลามนั้น
ยืนร้องไห้ตัวสั่นแล้วก็ตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเรื่องนี้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก

ทั้งคนที่สามารถถ่ายคลิปเหตุการณ์ขณะที่พ่อ
หญิงเนี่ยไปตามกระทืบชายหื่นคนนี้ได้ และคลิปเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือขณะที่ พลเมืองดีเนี่ยมาเจอนักเรียนหญิงคนนี้กำลังยืนร้องไห้ แล้วก็รีบเข้าไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
คือตอนแรกเห็นนักเรียนหญิงคนนี้ยืนร้องไห้อยู่กับวินมอเตอร์ไซค์
ก็นึกว่าพี่วินทำอะไรนักเรียนหญิงหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์นั้นก็พลเมืองดีเหมือนกัน
ก็วิ่งไปตามจับผู้ชายหื่นเหมือนกัน

อยู่กับพลเมืองดีคนอื่นที่มาปลอบใจ
นักเรียนหญิงบอกว่า มีผู้ชายมาประชิดตัวเธอ

แต่พอมาประชิดแบบนั้นเอามือมาจับที่ก้นของเธอ
เธอก็หันไปถามว่าทำอะไร

น้องก็เลยเดินมาขอความช่วยเหลือจากพี่วินมอเตอร์ไซค
ด้วยความตกอกตกใจน้องก็ร้องไห้เลย
และน้องก็พูดกับพลเมืองดีคนที่มาช่วยเหลือบอกว่า
ทำไมเขาทำแบบนี้กับหนูหนูยังเด็กอยู่เลย
แล้วน้องก็ต้องรอพ่ออยู่ที่ตรงจุดนี้ตลอดนะคะ
น้องจะต้องรออยู่ทุกวันแบบนี้
หลังจากนี้ก็ต้องเปลี่ยนวิธีแล้วล่ะ
ให้คุณพ่อมารับเร็วหรือว่าจะรอกันตรงไหน

หื่นคนนี้ก็ถูกจับส่งตำรวจนะครับก็ถือว่าเป็นคลิปเตือนภัยกัน
โลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์นี้

เดินใกล้เข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าไว้ใจได้หรือเปล่า